และทิ้งท้ายนะครับข่าวกีฬาเช้าในช่วงนี้

สัปดาห์ที่ เจ็ด ไปติดตามกันครับ

ประตูนี้เกิดขึ้นในเกมที่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
จากจังหวะที่กิติพงศ์สนสุวรรณเปิดคิกอินเข้ามา

และสุดท้ายมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เก็บชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลได้สำเร็จ

ซึ่งลูกนี้วรุษหวังสมแอลลุยเดียวจากแดนตัวเอง

บอลพุ่งเข้าประตูไปแบบที่สุรัตน์แซ่อุย

และเกมนี้แบงคอกชนะไป สามต่อหนึ่ง

ตามตีเสมอเก็บหนึ่งแต้มกลับออกมาได้

จากจังหวะที่นัทพงศ์สุทธิโรธเปิดบอลยาวไปให้กับธีรพัฒน์แก้ววิไล
กระโดดเอี้ยวตัววอลเล่ด้วยซ้ายแบบไม่จับ
บอลพุ่งเข้าไปชนิดที่หมดสิทธิ์ป้องกัน
และสุดท้ายเจ้าบ้านชลบุรีเอาชนะไปด้วยสกอร์ สามต่อสอง

และประตูยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์เกิดขึ้นที่คู่การท่าเรือ

จังหวะเตะมุมของห้องเย็นท่าข้าม
ธนากรใจเวทไหลไปให้กับทางแสนชัยชีวอภัยโรธ
ยิงด้วยซ้ายตูมเดียวติดไซก้อยเสียบใต้คานอย่างสวยงาม
แต่สุดท้ายห้องเย็นท่าข้ามต้องแพ้คุณบิดสี่ประตู